นำเสนอไปเมื่อวานที่มีผู้ชายคนนึงคลุ้มคลั่ง
แล้วก็เอาปืนจ่อภรรยาตัวเองเหมือนกับจะยิงภรรยา
ภรรยาก็แจ้งตำรวจ ตำรวจก็เข้าไปเพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมและระงับเหตุ
ปรากฏว่ามีตำรวจนายหนึ่งถูกชายคุ้มคลั่งคนนี้ยิงใส่
ส่วนผู้ชายคนนี้ก็ถูกตำรวจยิงเข้าใส่จนบาดเจ็บเหมือนกัน
แต่ตำรวจที่ถูกยิงเนี่ยคือเสียชีวิตเลยนะคะ
ส่วนผู้ชายคลุมคลั่งเนี่ยเขาบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวาน
หน้าห้องเช่าไม่มีเลขที่หมู่หนึ่งบ้านห้วยหิน
ภายในหมู่บ้านห้วยหินอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ผู้ชายคลุ้มคลั่งที่ว่านี้คือนายวิชัยทวีเดชอายุ
เขาเอาปืนเจาะหัวภรรยาเลยค่ะ
แล้วก็คนก็โทรไปแจ้งตำรวจ
ตัวภรรยาของนายวิชัยเองก็เป็นคนแจ้งตำรวจด้วยนะคะ

พอตำรวจไปค่ะดาบตำรวจอุดมแถม
มีผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสพชะอำ
ก็มีชุดสายสืบสพชะอำร่วม

ตอนนั้นนายวิชัยยังคลุ้มคลั่งอยู่
ยังเอาปืนจ่อหัวแฟนสาวอยู่นะคะ

เขาก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมอะนะคะ
ปรากฏว่านายวิชัยเปิดประตูห้องเดินถือปืน
แล้วก็เดินเข้าไปหาดาบตำรวจอุดม

นายวิชัยบอกว่าเหมือนกับปืนลั่น
ดาบตำรวจอุดมแต่กระสุนมันเข้าคางทะลุท้ายทอย

ชุดสืบสวนก็เลยตัดสินใจยิงใส่นายวิชัย

เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเรา

ได้ข้อมูลจากเพื่อนข้างห้องมาแบบนี้ค่ะ

มีที่หน้าห้องแล้วก็มีที่ด้านหลังห้องจุดละสอง

ตะโกนเรียกชื่ออยู่สักประมาณห้านาที

ก็ตัดสินใจที่จะพยายามจะเข้าไป
ดาบตำรวจอุดมอ้อมไปด้านหลังห้อง

เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายวิชัยเปิดประตู
แล้วก็เล็งปืนใส่ดาบตำรวจอุดมเลย
เนี่ยค่ะแต่เขาบอกว่าก่อนที่จะยิงเนี่ย
มันมีจังหวะยื้อแย่งปืนกันอยู่ด้วย
ทีนี้ค่ะฝั่งชุดสืบสวนที่อยู่ประตูด้านหลัง
ก็วิ่งมาแล้วก็ยิงใส่นายวิชัยจนบาดเจ็บ
เขาก็วิ่งไปข้างหลังบ้านสองคน
มาข้างหน้าสองคน
ทีนี้พอนั่นเขาคาดว่าคนร้ายน่าจะไปข้างหลัง
เขาเลยเอาคนไปข้างหลังอีกเป็นสาม

นี่คนร้ายน่าจะเห็นคนร้ายเลย

นี่คนที่อยู่ข้างหน้าก็เลยแย่งปืนจากผู้ร้าย
ด้านภรรยาของนายวิชัยนะคะ
ก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราว่าอยู่กินกับนายวิชัยมาสี่ปี
ตลอดเวลาเนี่ยถูกนายวิชัยทำร้ายร่างกายแทบทุกวัน
เดือนที่แล้วถูกนายวิชัยบังคับให้เอาสร้อยคอทองคำไปขาย
แล้วก็เอาเงินไปซื้อปืนกระบอกนี้จากคนรู้จัก
สัปดาห์ต่อมาก็ถูกนายวิชัยเอาปืนจ่อหัว

แล้วก็ขู่ว่าให้เวลาห้านาที
ถ้าเก็บของออกไปจากห้องไม่หมดจะฆ่าทิ้ง

แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ห้องเช่าที่เป็นห้องเกิดเหตุ
มาอยู่กับพ่อแม่ตายายด้วย

นายวิชัยมาง้อ ให้กลับไปอยู่ด้วยกัน อืม
แต่เธอบอกไม่เอาแล้วไม่กลับไปอยู่ด้วยกันแล้ว
ไม่อยากจะเจอกับพฤติกรรมเดิม

เอาปืนเจาะหัวเลยเจาะเข้าหน้าเลยนะคะ
แล้วหันปืนไปจ่อหน้าตายายด้วยนะ
ทุกคนกลัวกันหมดเลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจค่ะ
เวลาทะเลาะกันอย่างนี้ค่ะหากว่าหนูไปมีคนอื่นทั้งทั้งที่ ตัวหนูไปทำงานกับเขาทุกวัน หนูจะเอาเวลาไหนไปหนูให้โอกาสหลายครั้งแล้ว ใช่ค่ะมันไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกหนูทนมาตลอดพอยายพูดปุ๊บว่าทำแบบนี้มันผิดหน้ามึงพกปืนเข้าบ้านเวลาแบบนี้
ค่ะเขาก็บอกเขาก็หันปืนไปทางยายว่า
ลองแม่แจ้งตำรวจผมก็ยิงหมดนี่
ยิงหมดทั้งบ้านเพราะเขาก็ไม่ยอมติดคุกเขาบอกว่าอย่างนี้
เขายอมยอมตายดีกว่า
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ตัวนายวิชัยผู้ก่อเหตุที่โดนตำรวจยิงสวนเข้าใส่เนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิตนะคะ

เหตุการณ์นี้ผู้บังคับบัญชาบอกเลยว่าเสียใจที่สูญเสียนายตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องกลับไปทบทวนยุทธวิธีในการทำงานกันใหม่
ก็ต้องถอดบทเรียนจากความผิดพลาดในครั้งนี้
ชุดสืบสวนที่เข้าระงับเหตุร่วมกับดาบตำรวจอุดมค่ะ
ก็ให้ข้อมูลสั้นว่าทุกคนเสียใจมากนะคะที่สูญเสียดาบอุดมไป
สาเหตุที่ต้องยิงปืนสวนใส่นายวิชัยผู้ก่อเหตุก็เพราะว่านายวิชัยกำลังจะเอาปืนยิง
ก็เลยต้องตอบโต้เพื่อป้องกันตัวและระงับเหตุ
การยิงมันเป็นการป้องกันตัวจริงๆไม่ได้หวังผลว่าจะยิงให้นายวิชัยเสียชีวิตค่ะ เราก็เสียใจนะฮะ มันมันเราก็จะดูว่า
บทเรียนครั้งนี้เป็นอะไรท่านผบตรและท่านรองผบตรพลเอกลอยก็เมื่อสักครู่ก็โทรหาผม ว่าเราจะ
อดบทเรียนครั้งนี้เพื่อเพื่อไม่ให้พี่น้องเราสูญเสียนะครับซึ่งมันไม่คุ้มกันในเรื่องนี้ ทีนี้ค่ะการสูญเสียดาบตำรวจอุดมขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะคะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตรียมมอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัว
จากเงินกองทุนและสวัสดิการต่างสองล้านกว่าบาท

จากดาบตำรวจเป็นพันธุ์ตำรวจรีนะคะ
เพราะว่าเป็นการเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ส่วนศพตอนนี้อยู่ระหว่างการชนะสูตรที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
พรุ่งนี้กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
และตำรวจภูทรเพชรบุรีจะเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรกค่ะ